มีสามีน้อยใจภรรยา
ระแวงภรรยาคิดว่าภรรยาจะปันใจอุ้มลูกชายสองขวบ

สิ่งที่เจอสุดท้ายก็คือมีจดหมายฉบับหนึ่งนะคะ

พี่กับลูกลาก่อน

แต่เขียนแบบระบายไว้เต็มเลยแล้วเนี่ยเจอรองเท้า รองเท้าของตัวเองกับลูก
แล้วอยู่ริมหนองน้ำในสวนสาธารณะหนองประจักษ
น้องน้ำใหญ่เลยนะคะลึกด้วยนะคะรองเท้าทับจดหมายอยู่อะค่ะ
ที่เขียนว่าพี่กับลูกลาก่อนนะนะ แล้วมันลงท้ายแบบพี่กับลูกลาก่อน
คุณผู้ชมเห็นแบบนี้นึกอะไรเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยเนอะ
สงสัยว่าอยู่ในหนองน้ำหรือเปล่า โอ้โห โอ้ยุ่งแล้วทีเนี้ย
พี่อุ๋ยเขางมหากันนี่นี่จดหมายนะคะ
ข้อความในจดหมายก็บอกว่าถึงน้องนิดแม่ของน้องบอส
ทำแบบนี้เพื่ออะไรทิ้งพี่กับลูกไปบอกไปทำงาน
ทำไมเห็นไปกับผู้ชายอื่นพี่ไม่เข้าใจพี่กับลูกจะตัดภาระ
ให้สบายใจนะพี่กับลูกลาก่อน ไอ้ลงท้ายแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
แล้วมีรองเท้าวางอยู่ด้วยอะไรด้วย อาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิสว่างเมตตาธรรมอุดรธานี
ได้รับแจ้งเหตุสองทุ่มกว่าเมื่อวาน แล้วหนองน้ำตรงนี้คุณผู้ชมลึกสิบเมตรกว่านะคะ
แล้วกว้างมากค่ะมิ้วเคยไปเที่ยวที่เนี่ยสวนสาธารณะตรงเนี้ย
มันใหญ่มากเนอะแล้วน้ำลึกด้วยคุณผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่ก็เข้าใจดี
ทุกคนก็นึกว่าอยู่ในน้ำเขาหากันตั้งแต่สามทุ่มถึงตีสองอะค่ะ
อุปสรรคก็เยอะน้ำก็เย็นมืดก็มืด ไม่เจอหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ
ทีมข่าวได้ภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะที่สวนนะคะตอนหกโมงเย็น
เห็นผู้ชายคนนี้นี่ค่ะอยู่กับลูกชายสองขวบอะค่ะ
ผู้ชายคนนี้ใส่เสื้อสีขาวใส่หมวกนะคะไปกับลูกชายนะคะ
นักท่องเที่ยวที่อยู่ในสวนสาธารณะก็บอกเหมือนกันบอกเนี่ยเขามากับลูก
เดินไปเดินมาก็นึกว่าพ่อพาลูกไปเที่ยวพักผ่อนไม่ได้คิดอะไรนี่ค่ะ
เป็นผู้ชายครับผมผู้ชายตัวจ่อยหรอกเป็นเป็นผู้ชายตัวจ่อยลงไปลงไปแล้วแต่ผมมั่นใจ
ก็ค้นหากันไปเรื่อยนะคะ นางสาวดวงธิดาหรือต้า และน้องชาย
ของคุณพ่อที่พาลูกชายไปอะค่ะ เขาก็ร้อนใจเพราะว่ารู้ข่าว ครับ
จากโลกโซเชียลทีนี้ค่ะเขาก็ดูรองเท้า
เขาบอกว่าอุ้ยมันใช่เลย ดูลายมือในจดหมายโอ้
มันใช่เลย รองเท้ากับลายมือมันใช่แต่ในใจภาวนาว่า
ขอเถอะอย่าลงไปในน้ำเลยอย่าลงไปในน้ำเลย
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
ก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยก็ได้คุยกับทางน้องชายของ
ของคนที่ไปกับลูกอะนะแล้วก็คุยกับตัวนางสาวดวงธิดาด้วยนะคะ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าคือเธอเนี่ยเลิกกันไปได้สักสองสามปีแล้ว
แต่ติดต่อกันอยู่เพราะว่าต้องดูลูกลูกคนหนึ่ง
เด็กชายวัยสองขวบที่อุ้มไปเป็นลูกของภรรยาใหม่ที่ชื่อว่านิด
ทำงานอยู่กรุงเทพ เธอก็รู้ปัญหาของอดีตสามี
กับภรรยาใหม่แต่เธอไม่ยุ่งเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา
แต่อดีตสามีคนนี้ขี้น้อยใจคิดเยอะ
ช่วงนี้ไม่มีงานทำด้วยอาจจะเครียดส่วนน้องชายที่ไปร่วมค้นหาด้วยอะค่ะ
ก็บอกว่าไม่ค่อยรู้ปัญหาของพี่ชายก่อนหน้านี้ยังปกติดี
ก็ไม่รู้นะว่าพี่ชายจะกระโดดลงไปในน้ำกับลูกหรือเปล่า
ไม่มั่นใจแต่ขอให้ไม่ใช่ทีเถอะ แต่คุณผู้ชมคะ
เช้าวันนี้ ได้รับการติดต่อ จากอดีตภรรยาก็คือ
นางสาวดวงธิดาหรือคุณต้าที่คุยกับคุณภูริพัฒน์เอาไว้ตั้งแต่เมื่อคืน
เจอแล้วค่ะ โอ้โหโล่งใจนะที่เจอนะ อ่า
ปลอดภัยดีทั้งคู่ไปอยู่ที่รีสอร์ทค่ะ
กู้ภัยก็เลยบอกอะยกเลิกภารกิจในการค้นหา
เพราะเจอพ่อลูกคู่นี้แล้วเขาปลอดภัยดี

ไม่ได้ลงไปในน้ำพี่อุ๋ยโอ้โห
ทีมข่าวก็ไปคุยด้วยค่ะ
เขาอยู่ในบ้านพักในพื้นที่ตำบลเชียงพินอำเภอเมืองอุดรธานีนะคะ

คุณภูริพัฒน์นักข่าวของเราขออนุญาตคุยด้วย
ก็อยู่กับลูกชายสองขวบอะค่ะครับ
อยู่กันสองคนเด็กก็วิ่งเล่นตามภาษาเด็ก

เขาบอกว่าเมื่อวานตั้งใจพาลูกชายไปกระโดดน้ำจริง

เพราะว่าติดต่อกับภรรยาที่ทำงานเป็น พี อาร์ เนี่ย
ติดต่อไม่ได้สิบกว่าวันและถูกบล็อก
ท้อด้วยตัวเองไม่มีงานทำ

ไม่มีรายได้แล้วก็ต้องเลี้ยงลูก

ในเฟซบุ๊กของเพื่อนภรรยา
เหมือนกับไปเที่ยวกับผู้ชายคนอื่น

ตอนนี้ก็ยังสองจิตสองใจนะ

นี่ค่ะบอกจนตอนนี้ยังคิดอยู่เลยว่าจะตายดีไหมเนี่ย

แต่มันน่ากลัวตรงที่พาเด็กพาลูกไปด้วย

ที่พาลูกไปด้วยเขาบอกว่า
ก็ถ้าเขาเป็นอะไรไปลูกจะอยู่กับใครล่ะ

เขาเดินจากบ้านไปหนองประจักษ์

แต่จังหวะที่จะกระโดดลงไปในบึงน้ำ

เหมือนกับอะไรในใจเนี่ย
มาฉุดฉุดความคิดเขาไว้

คือจริงแล้วเขาบอกว่ามันมีจังหวะเขาลื่นตกน้ำด้วยนะคะ

จังหวะนั้นแหละมันยิ่งทำให้คิดได้มากขึ้นค่ะ

กลับบ้านก็คิดไปต่างนานา
ท้อแท้กับชีวิตค่ะ
จะไปแล้วลูกลูกแล้วเหมือนมีคนดึงไปดึงออกไปเลยแล้วมีน้องน้องแล้วบังเอิญน้องน้องสองคนเขาเดินเข้ามา

อาจจะเราอาจจะน้อยใจเองคิดไปเองอยู่ตัวคนเดียว
แบบยังไงพี่ เราอยากจะ
ทำงานมันก็ไม่ได้ทำเราก็ต้องติดลูกไม่ได้ทำประชดไม่ได้ทำเพื่อ
แต่คือผมทำไมไม่บอกหรืออะไรอย่างนี้
เขาก็หรือว่าอะไรไปเลยหรือว่า
เพราะว่าทุกครั้งที่เขาไปทำงานแต่ละที่แต่ละครั้งเนี่ยเขาไม่เคยเป็นแบบนี้
แต่พอไปกับเพื่อนคนนี้จะเป็นอย่างนี้ตลอด
คุณผู้ชมค่ะผู้ชายคนนี้เราขอใช้เป็นนามสมมุติเรียกว่าในเบิร์ตนะคะ
ในเบิร์ตบอกว่าเอาจริงนะเมื่อคืนกลับถึงบ้านตั้งแต่สี่ทุ่มแล้ว
แต่ช่วงจังหวะนั้นไม่รู้เลยว่ากู้ภัยอะไรเขาช่วยกันตามหา
เขาลงน้ำไปดำไปหาเนี่ยเขาบอกเขาไม่รู้เรื่อง
คือกลับมาถึงบ้านก็ปิดมือถือไม่คุยกับใครไม่ติดต่อใคร
ไม่ดูข่าวไม่อะไร ก็คิดแค่ว่าถ้าเราตายไปก็คงไม่มีใครตามหาแล้วมั้ง
แต่เขาตามหากันค่ะกู้ภัยเนี่ยเห็นไหมคะ
เราเปรียบเทียบภาพให้ดูกู้ภัยตั้งหลายคนเนอะลงน้ำไปดำค้นหากันเนี่ยค่ะ
เบิร์ตเลยบอกงั้นผมก็ขอโทษก็แล้วกันที่ทำให้เดือดร้อนคือยกมือไหว้ขอโทษนะ
คือกู้ภัยเขาไม่โกรธไม่เหนื่อยหรอกฮะดีแล้วที่เจอนะฮะ
ที่เจอแบบนี้ที่ว่ายังมีชีวิตอยู่ คือโล่งที่คุณปลอดภัยนั่นแหละ
ทีนี้คุณเบิร์ตเขาอ้างว่าอะไรนะเขาเป็นห่วงลูกใช่ไหมจะเอาลูกไปด้วยอะ อืม
คือถ้าคุณเบิร์ต นี่นี่เขายกมือไหว้ขอโทษค่ะพี่อุ๋ย
คือคุณเบิร์ตต้องคิดใหม่นะถ้าคุณเบิร์ตรักลูกจริงเนี่ยคุณเบิร์ตต้องไม่ทำแบบนี้นะฮะ
คุณเบิร์ตจะต้อง ต้องมีกำลังใจจะต้องหาทางในการจะเลี้ยงลูกให้เติบโตขึ้นมาให้ ให้เขามี ได้เจอกับสิ่งดีๆต่างอะไรอีกเยอะแยะ
ไม่ใช่ว่าคุณเบิร์ตจะรักลูกด้วยการบอกที่ว่า เฮ้ยเราจะตายเราจะไม่อยู่แล้วเรารักลูกมาก

ได้เลยแล้วเด็กกำลังน่ารักด้วยอะสองขวบนะคะลูกชายอะอยู่ในวัยกำลังน่ารักน่าเอ็นดูเลยอะ อืม
คุณภูริพัฒน์นักข่าวของเราได้คุยกับคุณต้าเป็นอดีตภรรยาที่คุยกับเราอยู่หลายครั้งนะคะได้คุยอีกรอบนึงนะคะ
เธอก็บอกว่าเบิร์ตเนี่ยยอมรับกับเธอว่าน้อยใจ น้อยใจภรรยาคนนี้แหละคนใหม่คนปัจจุบันน่ะ คิดว่าจะไปกระโดดน้ำจริงๆนะจังหวะนั้นน่ะคิดจะฆ่าตัวตายจริงๆ
แต่ช่วงจังหวะที่ลื่นจะตกลงไปในน้ำมีนักเรียนมาช่วยดึงขึ้นมา พอดึงขึ้นมามันก็ฉุดคิดขึ้นมาได้ว่าเออเป็นห่วงลูกเนาะ
เขาเป็นคนค่อนข้างจะเก็บกฎเวลามีใครพูดอะไร อ่าจะคิดมากค่ะ ก็อาจจะประจวบกับตกงานไม่มีงานทำอะไรด้วยค่ะ
เยอะขึ้นมาอีกก็สบายใจขึ้นมากค่ะเพราะยังไงยังไงเราก็ห่วงลูกเรา
ถ้าเกิดเขาเป็นอะไรขึ้นมามันก็จะมีผลกระทบมากกับกับเด็กเด็ก ส่วนทางด้านของภรรยาค่ะ
โพสต์เฟซบุ๊กนะคะ โพสต์เอาไว้ว่า นี่ค่ะ
บ้านก็หาให้อยู่เงินก็หาให้ใช้มึงยังสร้างเรื่องให้คนมาด่ากู
แฮชแท็กต่อไปจะมีแต่คำว่าลูก จะไปตายที่ไหนก็เชิญโอ้โหนี่ค่ะ
คือ คนก็ไปแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจอะนะคะทีมข่าวก็พยายามจะสอบถามพูดคุยกับเธอนะคะ
แต่แหมยังติดต่อไม่ได้เลยอะค่ะ นายกเทศมนตรีเทศบาลนครอุดรธานี
นายธนดรพุทธรักษ์ก็เลยบอกว่าคือเอาจริงนะ
การที่เจอพ่อลูกคู่นี้แบบปลอดภัยมันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้ว ครับ
มันเป็นข่าวดีที่ทั้งคู่ปลอดภัยแล้วเรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องภายในครอบครัว
ซึ่งมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนอยากจะให้คนในครอบครัวปรับความเข้าใจกัน
การที่กู้ภัยไปช่วยไปค้นหาเนี่ยเขาก็ทำด้วยใจอยู่แล้ว
เขาก็ไม่โกรธไม่เคืองไม่อะไรหรอกการที่ทั้งคู่ปลอดภัยมันเป็นเรื่องที่ดี
แต่เอาอย่างนี้ก็แล้วกันเพื่อความปลอดภัยในพื้นที่นะ
เดี๋ยวติดกล้องวงจรปิดเพิ่มดีกว่าที่บึงน้ำหนองน้ำในหนองประจักษ์เนี่ยค่ะ
ก็จะได้คอยดูด้วยเผื่อมีเหตุอะไรแบบฉุกเฉินอีกนะคะ
ก็ต้องขอบคุณกู้ภัยทุกคนด้วยนะคะ